ร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วนะคะวันนี้ค่ะ
สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่แตกต่างกันไป
ภาคเหนือภาคอีสานเขายังคงหนาวเหมือนเดิมแล้วค่ะ
แต่ว่าวันนี้มีฝนมาเพิ่มเติมแต่ภาคกลางค่ะตื่นขึ้นมาตอนเช้าเช้า

ชอบค่ะอากาศดีดีแล้วพี่ไก่เขาก็บอก
แม่จ๋าอากาศดีแบบนี้เดี๋ยวหนูไข่ออกมาให้แม่เยอะเลย
เอาตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
อย่างแรกเลยที่บอกไปภาคเหนืออากาศยังคงหนาวอยู่นะคะ
เห็นไหมคะจะเห็นจากนี่ความเขียวปกคลุม
ภาคเหนือยอดดอยยอดภูอากาศเย็นอากาศหนาว
แต่มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
เพราะมีสามปัจจัยที่เข้ามาช่วงนี้นะคะ
ก็คือลมทะเลลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
และลมฝ่ายตะวันตกระดับสูงพอเขาพัดเข้ามา
สิ่งที่แสดงให้เห็นก็คือนี่ค่ะเส้นสีแดงเนี่ยค่ะ
นี่เป็นลักษณะของความชื้นที่พัดเข้ามาในพื้นที่ภาคเหนือ
โดยเฉพาะริมริมนี้ค่ะริมริมพยาวน่านแถวนี้เชียงราย
โอ้โหช่วงนี้เลยทำให้เกิดฝนและถึงขั้นลูกเห็บตก
ฝนที่เกิดขึ้นต้องระมัดระวังด้วยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นฝนที่ค่อนข้างแรงค่ะ
และใครที่ทำกิจกรรมกลางแดดกลางฝนนะคะช่วงกลางวัน
เดี๋ยวฟ้าจะผ่าเอาอย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้
อย่าไปอยู่ใต้ป้ายโฆษณา
ทีนี้ตรวจสอบเรื่องของฝนเห็นไหมคะนู้น
เจอกลุ่มฝนจริงค่ะจากโมเดลของวินดี้นะคะ
ฝนเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
และจะตกสลับไปสลับมาแบบนี้ไปจนถึงช่วงบ่ายเลย

จะยังคงมีฝนเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ว่าภาคอื่นปลอดโปร่งโล่งสบายค่ะ

แต่จะมีเล็กน้อยนะคะแถวภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่าง
จุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรขึ้นไปนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เห็นพื้นที่ภาคเหนือค่ะ
ลูกเห็บตกก็เป็นห่วงเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเรื่องของร่างกายเราต้องเตรียมให้พร้อมนะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวมีฝนนะถึงขั้นลูกเห็บตกเนี่ย

เขาบอกว่าที่พยาวค่ะหลายพื้นที่
เช้ามันก็ดีอยู่หรอกพระอาทิตย์มันก็สวย
แต่บางทีมันมีฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงเข้ามาค่ะ
ลูกเห็บตกอุ้ยเขาบอกว่าลูกใหญ่เลยเนี่ยนะคะ
ทีนี้สภาพอากาศเนี่ยภาคเหนือเขาก็บอกว่าบางทีมันก็ไปได้
แต่อย่างที่บอกล่ะค่ะต้องระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ
เอาไปต่อที่ภัยแรง

จุดนี้นาจอมเทียนชนบุรีเปลว
เพลิงลุกลามอย่างรวดเร็ววงกว้างประมาณสิบไร่เลยนะ
ชาวบ้านแตกตื่นค่ะหวั่นว่าจะลามเข้าชุมชน
แต่เจ้าหน้าที่เป็นฮีโร่

ช่วงนี้ใครจะเผาไร่เผาหนา
แต่จริงไม่ควรเผาอยู่แล้วนะคะ

ลมมันแรงมันพัดสะเก็ดไฟ

ลามไปได้ง่ายแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมค่ะและอย่ามาเผานะอย่ามาเผาใกล้ที่นาของดิฉันนะ
เพราะว่าตอนนี้น้องไก่ค่ะ น้องไก่เขากำลังโอ้โหเดินเล่นกันสนุกสนานเลยเป็นไงลูกกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กอ๋อกุ๊กอ๋อเดี๋ยวจะออกไข่ แม่ขอให้ออกไข่เป็นไข่ทองคำว้ายว้ายออกอีกลูกไข่
คำอุ้ยเลี้ยงไก่แบบไหน